ส่วนอีกหนึ่งรายการนะครับที่ไทยรัฐทีวีถ่ายทอดสดเป็นประจำทุกสัปดาห์อยู่แล้วกับการแข่งขันศึกยอดมวยไทยรัฐ
เสาร์นี้นะครับเขาบอกว่าคู่ขี้สูสีมีดีกันคนละอย่างมวยสดบทมวยเก่านะครับ
ซึ่งเหล่าบรรดาเซียนมวยนั้นเขาแสดงทัศนะไว้อย่างไรติดตามได้จากคุณเอกชุมพรสุรพัฒน์จารุมณีครับ
คู่เอกศึกยอดมวยไทยรัฐเสาร์นี้เดี๋ยวดูนะครับว่าสุริยันเล็กอบตกัมพีจะเดินลุยเตะขาต่อยหมัดอัดจนร่วง
หรือว่าการกกรรมนาศจะเล่นจังหวะฝีมือดักสาดแข้งจนคู่ชกนี่เข้าไม่ติดส่วนทำเนียบเซียนชอบใครกันบ้างเอ้าไปติดตามครับ
ในขณะที่การนี่มีความเก่าครับ
อาวุธเตะต่อยศอกรุนแรงมีปั้มตีครับ
แต่ก็สภาพร่างกายการจะเป็นรองครับ
คิดว่าจะย้ำแค้นเอาชนะการ
กกรรมนาศไปแบบสนุกอีกครั้งครับ
เซียนมวยที่ชอบความหนักแล้วก็ความสดของสุริยันเล็กเหมือนพี่ชัย
ก็มีเพียงแค่คนเดียวก็คือพี่ชายมินบุรีเท่านั้นนะครับ
ที่เหลืออีกเก้าคนมีพี่บักโจ้โคราชณชูทางด่วน

พี่หนุ่มบางกะดีห้าเก๋าและกอล์ฟแปดริ้ว
ชอบความเก่าของการก่อกัมปนาศ
เสียงส่วนใหญ่ชอบการมากกว่าก็จริงนะครับ
แต่อย่าลืมว่าสุริยันเล็กเคยชนะมา
แล้วก็อย่าลืมอีกว่าศึกยอดมวยไทยรัฐ
เซียนยูรูหมูอยู่ตึกมาเยอะแล้ว

เจอกันเสาร์นี้บ่ายสองถึงสี่โมงเย็น
เอกชุมพรสุรพัฒน์จารุมณีรายงานครับ